มาแซ่บกันต่อเรื่องแม่สิตางกันเลยคุณผู้ชมค่ะ
พูดกันไปตั้งแต่กลางวันเมื่อวันนี้แล้วนะคะ
บอกว่ากรณีที่มันมีนักร้องหนุ่มท่านหนึ่ง
เขามีการออกมาโพสต์แฉร่ายยาวเลย
บอกว่าแม่สิตางเนี่ยเห็นแบบนี้ไม่ใช่คนดีจากไหนหรอกนะ
โอ้โหเคยโกงเงินเข้ามาด้วยแล้วก็มีอีกหลากหลายเรื่องราวเลยนะคะ
นี่แหละค่ะมีนักร้องหนุ่มชื่อว่าคุณต้าฮาเล่ออกมาแฉหมดเปลือกเลย
เรื่องแม่สิตางผิดสัญญาหนักสุดคือให้ข้อมูลว่าแม่สิตางเนี่ย
เคยต้องคดีฆ่าอำพรางศพมาด้วย
แถมสามีของแม่สิตางที่คบอยู่เนี่ยก็เคยก่อคดีปิตุฆาตมาก่อนด้วยค่ะ
ร้อนจนค่ำวานนี้เจ้าตัวต้องออกมาโต้ทั้งน้ำตาว่าโดนใส่ร้าย
โดนใส่ความที่ออกมาเพราะว่าอีกฝ่ายโกงเงินและจะดำเนินการฟ้องร้องคู่กรณีแน่นอนค่ะ
พอตกดึกค่ะหนุ่มต้าฮาเล่นักร้องวงสาบควายนี่นะคะก็มีการไลฟ์ตอบกลับอีกครั้งหนึ่ง
ยืนยันด้วยว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้อยากจะดังแล้วก็ไม่ได้เหยียบเพศด้วย
ท้าทายต่ออีกด้วยว่าแล้วถ้าที่พูดไปไม่ใช่เรื่องจริงก็ฟ้องมาสิ
ไอ้ที่บอกว่าโกงไปเนี่ยไปหาหลักฐานมาให้เวลาสามวันมาเคลียร์กันนะฮะ
แถมยังงัดหลักฐานเด็ดอีก บอกว่าเป็นบัตรประชาชนของแม่สิตางตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตอนนั้นเนี่ยเป็นตอนที่เขา
ผมสั้นแล้วก็เพิ่งออกจากคุกมาด้วยค่ะ ผมไม่ได้ต้องการออกมาแฉหรือว่าอยากจะดังผมออกมาพูดเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีผมนะครับว่า
ผมไม่ได้ไปโกงอะไรเขานะครับไม่ได้ว่าไปเหยียดเพศไปเหยียดอะไรทุกคนเท่าเทียมกันหมดนะครับ
ที่ผมพูดไปนะครับถ้าไม่ใช่เรื่องจริงคุณก็ฟ้องมานะครับ
แต่ที่แน่ไอ้ที่คุณกล่าวหาว่าผมโกงอะ คุณก็ไปหาหลักฐานมาสามวันนะครับ เข้ามาคุย
แล้วพอบ่ายวันนี้ค่ะแม่สิตางก็ขอเปิดใจเคลียร์เรื่องข่าวเช้าที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ว่าตกลงเนี่ยเคยต้องคดีฆ่าคนตายมาจริงหรือเปล่า
รวมไปถึงจะฟ้องร้องนักร้องคนนี้ต้าฮาเล่ยังไงบ้าง
แม่สีตางชี้แจงกันมาชัดเลยค่ะ

เพิ่งย้ายบ้านมาพฤศจิกาเนี่ย
เพิ่งรู้ลึกเนี่ยเดือนเดียวเราก็รู้แล้วก็

เราก็บอกเมียเขาว่าต้องพาผัวมึงไปหาหมอเนอะ
มาเที่ยวด่าคนนู้นคนนี้อย่ามาขึ้นหน้าเฟสนะ
อย่างเรื่องที่เกิดขึ้นที่เขากล่าวหาแม่
เรื่องคดีฆ่าอำพรางศพว่าแม่เคยติดคุก
คดีฆ่าอำพลางศพหรือแม้แต่สามีแม่ก็ตามว่าเคยฆ่าพ่อตัวเองอันนี้แม่ยืนยัน

ไม่จริงค่ะถ้าถ้าเป็นจริง

หรือว่าเธอจะเป็นศพลายต่อไป

แล้วฉันก็ไม่ได้หวังจะเป็นดาราเด่นดัง
คุณทนายเขาเตรียมหมดแล้วค่ะ
ทางแม่สิตางก็มีการโต้กลับอย่างที่ได้ฟังกันไปเมื่อกี้นะครับ
บอกว่านักร้องคนนี้เขาก็มีการโพสต์อะไรแบบนี้แปลกอยู่แล้วนะคะ

ฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้เป็นฉันไม่ได้เก่งขนาดนั้น

แต่ที่แน่ตอนนี้เตรียมทนายเรียบร้อยแล้วนะคะ